ฉันจะฝันถึงเธอเจ้าเผือกน้อย

ไม่ใช่
คิดว่าเราเบาหวานหรือเปล่าคะ ไปค่ะไปค่ะ โอ๊ย
ตาลเต็มไปหมด อยาก กินพริกอยากกินส้มตำเหลือเกินตอนนี้ ร้านสอง ไปไหน ร้านที่สองค่ะตรงไปแล้วเราไปยูเทิร์นค่ะอยู่ฝั่งตรงข้าม
โทษนะ แน่นมาก แน่นเผือก
อีกชิ้นหนึ่ง นิดเดียวค่ะนิดเดียว สู้ๆพี่ก๊อฟสู้สู้พี่ก๊อฟสู้ไป
ที่เขาไว้ลายกินเผือกจนติด

อ้าวอืม บอกเลยว่าวันนี้ลูกค้ามานี่ไม่ได้กินเมนูเผือกนะคะ เรากินหมดแล้วไปค่ะพี่อ๊อฟต่อ เขานำเราไปไกลแล้วเรา หมดแล้ว ไป ไปไปไปไปไปไปไปไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้โหร้านแรกก็
จุกแล้วอะวันเนี้ย ตอนนี้เท่าไหร่นะร้อยเดียวสองร้อย ร้าน สองร้อย

บี้รอบสุดท้ายกันไวๆ ได้แล้ว
แล้วร้านแม่นี่จะอะไรอะ ต้องเป็นอาหารแล้วล่ะหนูว่านะ อยาก
ของหวานอีกเลย มาของหวานนี่โกรธจริงนะเนี่ย เคก

สืบทอดต้นตำรับฝีมือแม่มากว่า เก้าสิบ ปี
ซึ่งร้านนี้จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้ชิมรสมือของแม่
แต่มาในรูปแบบที่สวยงามน่ารับประทาน
ปรุงด้วยสูตรธรรมชาติ ไม่ใส่ผงชูรส
เน้นความสะอาดและอร่อยในทุกขั้นตอน
ตามแบบฉบับบ้านริมทะเล
ซึ่งจะทำให้คุณคิดถึงแม่ในทุกมื้อที่ได้ทานที่นี่

สวัสดีครับ นี่คือลูกตาล ลอยแก้วนะครับสวัสดีค่ะ

คุณผ้ากุ้งวาง สองร้อย บาทได้ สองแก้วนะครับ
ลูกตาลลอยแก้ว ครับผม ครับผม

เอามา เดี๋ยวก่อน อุ้ย

ครับก็เอาช้อนนะครับเคาะตรงลูกแก้วแล้วน้ำก็จะออกมา
นั่นคือแตงเมครับทานร่วมกันกับ ลูกตาลกินได้

โอ้แข็งด้วยอะ
ใจว่านะเราคว่ำแก้วก็ได้นะ เทได้ เทได้นะใจว่าคว่ำ ได้ ดีไหมคะชวบ ได้ครับได้ครับ ได้ครับ อ๋อเทใช่ไหม อ๋อโทษที โทษที

คุณครับ อืม อร่อย หวานอร่อยมาก
เมนูลูกตาลลอยแก้ว เมนูบ้านๆแต่รสชาติและการจัดวางไม่บ้านเลยแม้แต่น้อย
เป็นลูกตาลที่มีความสด เนื้ออ่อนนุ่ม จากนั้นเชื่อมกับน้ำตาลให้หวานพอดี
และถูกออกแบบตกแต่งจัดเสิร์ฟมาในสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร
ซึ่งเป็นจุดเด่นของร้านแม่ เมื่อคุณทาน คุณจะได้ลิ้มรสลูกตาลที่หวานกำลังดี
และหอมกลิ่นใบเตย ให้ความรู้สึกสดชื่นทันทีเมื่อได้ทาน

เอ้ยแม่ เร็วเร็ว แม่จ๋า

เร็ว เร็ว
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน ห้าร้อย บาท
เชื่อไหมนับหนึ่งของสามทีพี่ก๊อฟต้องวิ่งเข้ามา

อง สาม เวอร์มาก อะไรอะ

สองร้อย หัวเราะสุจริตเลย

สวัสดีครับวันนี้คือลูกตาลลอยแก้วนะครับ
ของเอ่อพิเศษทางร้านนะครับ อ่าแก้วละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ครับ

สู้ๆค่ะ

มา ชื่อมา โอ้